สาวๆคาวาซากินะคะจะร่วมส่งกำลังใจให้กับนักเตะชาวไทยนะคะ ที่จะสู้ศึกในวันอาทิตย์นี้

ส่งให้ให้ใครเป็นพิเศษดี

พระเอกชื่อพิเศษนะคะคุณสารักนั่นเองนะคะ
สู้ๆนะคะ ตัง ลูกส่งเกี่ยวเข้ากับตัวรถ มาพร้อมกับโบ
ขอเป็นกำลังใจให้หนุ่มๆทีมชาติไทยนะคะ สู้ๆนะคะในศึกครั้งนี้นะคะ
ไม่ต้องกลัวค่ะหนุ่มเกาหลีนะคะหนุ่มไทยเด็ดกว่าเจ๋งกว่านะคะ
และที่สำคัญคมเข้มสู้หนุ่มเกาหลีไม่ได้แน่นอนค่ะ สู้ๆนะ
ส่งกำลังใจนะคะ ให้พี่ๆนักเตะทีมชาติไทยด้วยวันอาทิตย์นี้ที่เตะกับเกาหลี
ถึงสองคนจะชอบดูซีรีส์เกาหลีนะคะ แต่ว่าแมตช์นี้ขอค่ะ ขอให้ไทยชนะนะคะ
แล้วก็ส่งกำลังแรงเชียร์ให้ด้วยสำหรับพี่ๆนักเตะทุกคนแล้วก็รวมถึงมือประตูด้วยนะคะ

สวัสดีค่ะ ปกติมินก็ชอบชอบโอป้าแล้วก็รักโอป้ามากนะคะ
แต่ตอนนี้ต้องหักกันก่อน เพราะว่าวันอาทิตย์เนี้ยมินจะส่งกำลังใจไปเชียร์นักเตะทีมชาติไทยนะคะ
รวมถึงผู้รักษาประตูค่ะ ขอให้เหนียวเหนียวแน่นๆเลยนะ
แล้วก็อย่าลืมยิงสู้ๆ แล้วก็ทำประตูให้ได้นะคะ พวกเราคนไทยเป็นกำลังใจให้ค่ะ

โค้ชซิโก้ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราอยากจะอ้อนวอนนะคะ ขอให้โค้ชนะคะ
พาลูกทีมของเราชนะโอปป้าให้ได้ค่ะ อย่าปล่อยให้โอปป้าลอยนวลนะคะ
เอาให้หนักจัดให้เต็มเลยนะคะ เอาให้แบบว่าดังเด้งนี่หายหน้าเนื้อนี่ยุบเลยนะคะ
เอ๊ะสรุปเราจัดอะไรกันแน่เนี่ยแข่งบอลไม่ใช่เหรอ
เอาเป็นว่าโค้ชคะ เอาให้ชนะนะคะ สู้ๆ จัดให้หนักจัดให้เต็มเอาให้ยับเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ๆนักเตะทีมชาติไทย อันนี้น้องโฮปนะคะ

ค่ะพี่ๆคะนัดเตะกับเกาหลี รอบนี้นะคะ น้องโฮปกับน้องนิวก็ขอให้พี่ๆสู้ๆนะคะ
น้องพบกับน้องนิวเนี่ยยังไงก็เชียร์นักเตะทีมชาติไทยอยู่แล้ว
ค่ะเพราะว่าหล่อกว่าเท่กว่า น่ารักกว่า ยังไงเราก็เชียร์คนบ้านเดียวกันอยู่แล้วนะคะ

ได้นะคะ บ๊ายบาย